คุณผู้ชมครับเทศกาลกินเจเริ่มต้นอย่างเป็นทางการแล้วนะครับเพราะว่าสัญลักษณ์คือการยกเสาโกเต้งนั้นเกิดขึ้นในหลายสารเจ้าแล้วนะฮะที่สารเจ้าเช็งจุ้ยจ้อซื้อนะครับในตำบลโคกลอยอำเภอตะกัวทุ่งจังหวัดพังงานะครับชาวไทยเชื้อสายจีนประมาณ๕๐คนเข้าร่วมพิธียกเสา
โกเต้งสัญลักษณ์แห่งการเข้าสู่เทศกาลถือศีลกินผักอย่างเป็นทางการ มีม้าทรงแต่งกายชุดต่างๆ เข้าร่วมพิธีด้วยหลายองค์นะครับ มีการยกเสาโกเต้งเป็นการยกเสาไม้ไผ่สูง สามสิบหก ปล้องนะครับ แขวนตะเกียงเก้าดวง แล้วก็เป็นไฟศักดิ์สิทธิ์ที่เปรียบเสมือนพระผู้ใหญ่ทั้ง เก้า องค์นะครับ มาเป็นประ

ชนสวมชุดขาวครับเข้าร่วมพิธีใช้เลิกเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาเก้านาทีครับช่วยกันดึงเชือกให้สาวโกเต้งนั้นยกตั้งขึ้นแบบนี้
ปีนี้นะครับจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ครับทำให้การประกอบพิธีมีเพียงองค์เล่าเอี้ยะนะฮะซึ่งเป็นองค์พระใหญ่ที่สุดประจำศาลประทับทรงเพียงองค์เดียวไม่มีการแสดงอภินิหารของม้าทรงใดๆตามคำสั่งของจังหวัดขณะที่ศาลเจ้าอื่นในภูเก็ตนะครับเช่นศาลเจ้าบางเหนียวศาลเจ้าสามกอศาลเจ้ากระทู้
สาวเต็งโก้เอ้าทำไมเรียกไม่เหมือนกันฮะพิธีเดียวกันเรียกไม่เหมือนกันถ้าเป็นที่อื่นเรียกสาวโก้เต็งถ้าที่จังหวัดตรางเรียกว่าสาวเต็งโก้นะฮะครับพิธีเป็นที่เรียบร้อยแล้วฮะเป็นการเปิดเทศกาลกินเจครับงานเนี่ยคือเดิมทีก็มีคำสั่งจากทางจังหวัดแหละไม่ให้มีม้าทรงไม่มีมี

วันนี้เมื่อวานนี้ถือว่าเป็นการวอร์มเครื่องกันแล้วกัน เป็นการล้างท้องนะครับ แต่ตั้งแต่เมื่อวานคนก็คึกคักมากแล้วนะครับ ก็คือร้านของเจ๊เป้า เจ๊เป้ามาไหมเจ๊เป้ามาเอง เจ๊เป้าคุณพัชรา มีโชคสกุลชัย บอกที่ร้านเจ๊เนี่ยมีอาหารอาหารเจ สามสิบ สี่สิบ อย่างแต่ละวันทุกวันเลยเหรอ ใช่ทำสามสิบ สี่สิบ เมนูฮะ ต้มผัดแกงทอด

ดูแข็งแข็งแต่อันนี้ดูนุ่มๆน่ากิน อ๋อเหรอ นุ่มๆเอามานึ่งๆ อ่าราคาเท่าเดิมเหมือนปีที่แล้ว ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ แล้วแต่จะหยิบมากี่ชิ้นนะฮะนี่คือบรรยากาศกินเจเริ่มแล้วที่จังหวัดกำแพงเพชร นะครับ ใช่ ครับ อ่า อ่าก็จะคึกคักนิดหนึ่งนะ คะ สำหรับเรื่องของอาหารเจนะคะ